งานศิลปะหัตถกรรมพื้นบ้านนั้นสัมพันธ์ใกล้ชิดกับวิถีชีวิตของชาวบ้าน
ดังเช่นประเพณีอาสาที่บ้านโพหักอำเภอบ้านแพจังหวัดราชบุรี
หนุ่มสาวมั่นหมายจะแต่งงานกันแล้ว
ว่าที่เจ้าบ่าวจะต้องถากคันไถคราดแอกไปให้ว่าที่เจ้าสาวใช้ในฤดูไถหวาน
และสารกระบุงหนึ่งคู่เพื่อใช้หาบข้าวและกระบุงเล็กหนึ่งใบใส่อาหารไปกินที่นา
เข้าพรรษาก็จะสารกระจาดหนึ่งคู่พร้อมไม้คานหางหงให้เจ้าสาวหาบสำรับไปทำบุญ
ออกพรรษาก็เหล่าพายและสารงอบให้เจ้าสาวพายเรือไปงานบุญกฐิน
ของอาสานี้ทำขึ้นสุดฝีมือด้วยความรัก ซึ่งตอนนี้ได้เริ่มเลือนหายไปแล้ว ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรม